คุณผู้ชมคะขยับมาอัปเดตกันที่ข่าวคราวของนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างพี่ยุ้ยจีรนันท์กันหน่อยค่ะ
ล่าสุดพี่ยุ้ยเนี่ยมารับบทผีสุดหลอนคุณผู้ชมคือหลอนมากนะ

ในละครเรื่องสุดท้ายที่พี่ยุ้ยเนี่ยจะประกาศว่าถ้าจบละครเรื่องนี้จะขอตัวไปปั๊มลูกก่อนเด้อ
ยุ้ยบอกกับเรานะคะว่าดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครในซีรีส์ผ้าคุณหมอพงศกร
คือคุณหมอเนี่ยเขียนเรื่องสาบภูสาเอาไว้กี่เผารอยไหมกลกิโมโน
และล่าสุดก็คือเล่ลุนตยาค่ะที่พี่ยุ้ยเล่นนี่แหละ
กับบทผีสาวนะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าต้องแต่งหน้าเอฟเฟควันละสองชั่วโมง
เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะแต่พี่ยุ้ยก็สู้ตายค่ะ
และด้วยความที่ต้องแต่งหน้าเวอะหวะนะพี่ยุ้ยนั่งอยู่เฉยในกอง
ก็ทำเอาทีมงานโอ้โหพากันภาวะกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่ยุ้ยกันหน่อยค่ะ
จะบอกว่าน่ากลัวมากแล้วบางทีแบบยุ้ยแต่งตั้งแต่เช้ายันดึกอะ
ทีมงานหรือว่านักแสดงจะบอกโหนั่งอยู่คนเดียวหลอนมากเลยนะ
เพราะว่ายุ้ยจะเป็นแบบปากฉีกแล้วฟันจะปริ้นออกมาอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าพี่ยุ้ยกำลังกินข้าวอยู่อะไรอย่างนี้กินไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่นนานแล้ว มันเป็นมันเป็นมันไม่ใช่แค่ดราม่าแต่มันเป็นดราม่าที่เข้มข้นมาก
ยุ้ยโกรธแค้นมากยุ้ยเจ็บปวดมากอะไรอย่างนี้
เรื่องละครว่าปังแล้วเรื่องธุรกิจไลฟ์สดของพี่ยุ้ยปังมากกว่าค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยทำรายได้มากกว่างานแสดงซะอีกแถมไปไหนมาไหนทั่วทิศแดนไทย
โอ้โหเอฟซียังทักสนั่นเลยแม้แต่กระทั่งแม่แฟนคลับบันเทิงไทยรัฐของเราก็ยังติดตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่ยุ้ยก็ต่อยอดความปังด้วยการทำอะไรรู้ไหมจ๊ะสร้างโกดังเก็บของมันไปเลย
ก็ขายดีไง ใช่ใครอยากช็อปออนไลน์ตามไปตามได้เลยนะคะที่เพจซุปตาออนไลน์และนางฟ้าออนไลน์
จะบอกว่าฝากขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่แบบโอ๊ยอุดหนุนน่ะน่ารักจังเลย
คุณแม่น่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะคือยุ้ยไปที่ไหนตอนนี้ทั่วประเทศ
เรียกว่าทั่วประเทศมีแต่คนที่เป็นลูกค้ายุ้ยคือขนาดขึ้นไปบนถ้ำเขาถ้ำนาคา
นี่นาฬิกาพี่ยุ้ยกระเป๋าพี่ยุ้ยจริงพี่แจ๊คคือเต็มไปหมดเลย
ยุ้ยจะบอกว่าตอนนี้มันก็ต้องเป็นอาชีพออนไลน์
ด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมาทางออนไลน์แล้วล่ะ
ฉันเคยเข้าไปดูเขาไลฟ์สดเหมือนกันนะ
กระเป๋าเขามันเป็นหนังคุณภาพดีนะ

และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแฟนชอบมาก

ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งนะบ้านนี้เขาขายของแล้วพูดจาเพราะมาก
ใช่ไม่ต้องพูดจาแบบว่าใช้คำรุนแรงอะไรก็มีคนมาซื้อเยอะ
ใช่ค่ะรออุดหนุนกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ต้องเรียกว่าซ้อยุ้ย